ข่าวต่อไปก็ยังไม่ยิ้มฮะ ต้องบอกก่อน
แต่ว่ามาเตือนภัยเอาอีกแล้วคนแก่อยู่บ้านคนเดียวโดนอีกแล้ว
คราวนี้เนี่ยนะคือเหมือนเดิมมาล่อให้จับสลาก
มาจับสลากแล้วก็ได้รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่แล้วจะมีการต่อลองกันให้เสียเงินกันอะไรแบบนี้นะฮะ
คราวนี้เนี่ยแม่ลูกชายนะครับมารู้ทันซะก่อนเชิญชมคลิปฮะ
ค่าอย่างสองพันสองนี่ ไปแล้วค่ะเฮียเหลาเฮียเหลาจ้าเนี่ย ลาโดเฮียเหลา ค่านาฬิกาสองพันสอง แม่นบ่ของแท้อยู่บ่เดี๋ยว ไม่ไม่ครับ ครับ ไม่ไม่อยากให้พ่อเอา งั้นเฮียลบค่ะหนูถึงจะคืนให้เพราะว่าหนูจะไม่ ทางนั้นผมแจ้ง

คราวนี้ลูกชายมาทันฮะยังดีนะที่ไหวตัวทันแล้วตั้งกล้องถ่ายเอาไว้

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะผู้เสียหายเป็นคุณตาอายุแปดสิบหกปี
นั่งอยู่บ้านญาติระหว่างนั้นแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยขับรถกระบะมาจอด
แล้วก็มีผู้หญิงสองคนนะฮะมาชวนตา ตาจับสลากหน่อยเป็นของรางวัล
ตอนแรกตาไม่ยอมจับหรอกครับไม่เล่นด้วยนะแต่แก๊งมิจฉาชีพแบบคุณผู้ชม
มันตื้อเก่งพูดเก่งเหลือเกินนะฮะมาเอาใจมาบีบมานวดตาใจอ่อนครับ
ตาใจอ่อนยอมจับสลากนะฮะแต่ปรากฏว่า รางวัลที่คุณตาได้ก็คือ
นาฬิกาเรือนทองยี่ห้อดังของแท้ แต่ สองพันสอง นะ ของแท้เรือนทองแต่ สองพันสอง อืม
คุณตาบอกไม่มีตังค์หรอกผู้หญิงสองคนประกบเลยนะ
หวานล้อมมาบีบมานวดนะฮะจนคุณตาเนี่ย
พูดง่ายเคลิ้มอะเคลิ้มเดินกลับบ้านจะไปเอาตังค์มาให้แล้ว
แต่ลูกชายของคุณตานึกแปลกใจขึ้นมาล่ะ ตามมานั่งที่เปลใกล้ๆแล้วก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้
นาฬิกาที่บอกว่าเป็นยี่ห้อดังนะลูกชายเขาประเมินแล้วปลอมแน่ไม่เกินห้าร้อยหรอก
ระหว่างนั้นแก๊งมิจฉาชีพรู้ตัวแล้วครับรีบเดินหนีจะไปขึ้นรถ
ลูกชายของคุณตาก็เดินตามไปขอคืนนาฬิกาและจะเอาเงินคืนด้วยต่อรองกันให้ลบคลิปด้วย
แก๊งมิจฉาชีพก็ยอมคืนเงินแล้วก็ขับรถหนีไป
ลูกชายของคุณตาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนเอาไว้
ชาวนครพนมครับ พวกเขาไปถึงนครพนมแล้วนะฮะ
แก๊งนี้ระวังให้ดีครับคนแก่อยู่บ้านคนเดียวฮะ